ดูเรื่องของคุณอาท่านหนึ่งมาร้องเรียนบอก
หลานเนี่ยหลานอายุห้าขวบแขนหักผิดรูปตั้งแต่ตอนเที่ยงค่ะ
แล้วมาเห็นตอนเย็นตอนที่กลับถึงบ้าน
คุณอาบอกว่าครูรู้แล้วว่าหลานแขนหักแต่ว่าไม่สน

กลับถึงบ้านถึงได้เห็นว่าหลานเนี่ยแขนอยู่ในสภาพนี้คุณผู้ชม
เด็กห้าขวบ ก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนค่ะ
คุณกันนิกาคำใสนะคะเป็นอาของน้องเต้เต้อายุห้าขวบ
นักเรียนชั้นอนุบันสามโรงเรียนบ้านโคกสูงคูขาดที่บุรีรำ

หลานเนี่ยไปเรียนตามปกติเย็นกลับมาถึงบ้านก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
สภาพนี้ค่ะแขนซ้ายหักผิดรูป
ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
วันรุ่งขึ้นก็ไปถามผอบอกเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่าได้รับคำตอบจากครูประจำชั้นบอกว่า
เห็นตั้งแต่ตอนเที่ยงแต่ว่าเด็กไม่ได้ร้องไห้
แล้วก็ไม่ได้ขอความช่วยเหลืออะไรด้วย
เนี่ยค่ะแหมพอฟังอย่างนี้ผู้ปกครองก็
ไม่ค่อยจะเข้าใจนะในสิ่งที่ครูพูดนะคะ

เอากระเช้ามาขอโทษที่บ้านแล้วก็จะจ่ายเงินเยียวยา ห้าหมื่นห้าพัน บาท
ก็นัดแนะกันนะคะว่าจะจ่ายเงินวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน
ซึ่งทางครอบครัวบอกว่าก็เห็นใจโรงเรียน
ก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวรับห้าหมื่นห้าพันมา
แล้วจะมอบกลับคืนไปสองหมื่นบาทให้โรงเรียน

อ่าปรากฏว่าพอถึงวันที่นัดหมายเนี่ยค่ะ
ทางครอบครัวก็เตรียมเงินสองหมื่นบาทใส่ซอง

แต่ว่าผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นคนเอ่ยปากบอกว่า
ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอา
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นตรงนี้ค่ะคุณบุ๊คค่ะ
ล่าสุดค่ะนายสุชิตชมภูวงผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษาบุรีรำเขตสามบอกว่า
เท่าที่ทราบเนี่ยทางผู้มนวยการโรงเรียนและคุณครูเนี่ยนะคะ
จะต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
แต่ว่าอาจจะติดกับกฎระเบียบบางอย่าง
ทำให้ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้โดยเร็วค่ะ
เดี๋ยววันพุธค่ะวันพุธที่หกกรกฎาคมนี้
ก็จะนัดหมายทั้งสองฝ่ายเลยค่ะที่เป็นคู่กรณี
เจรจาตกลงกันที่เขตพื้นที่การศึกษา
เพื่อหาข้อยุติต่อไปค่ะ ครับ
ก็ต้องเจอกันอีกรอบนึงนะคะเจรจากันอีกรอบหนึ่งค่ะ